สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองหนุ่มค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณจูด้งแล้วก็คุณชิสาครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราทั้งสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว

ผมจูด้งจากตามล่าหาคอเล่าจากไทยรัฐนั่นเองนะครับ
มาจากโครงการนี้ก็เลยได้มาอ่าน
ถูกต้องแล้วเรียกได้ว่าเรื่องราวอะไรเนี่ยนะ
มีเยอะแค่ไหนมีเรื่องราวแบบไหน

ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดอีกหนึ่งสิ่งก็คือ

อ้าวนี่ครับวันนี้ง่ายฮะ

แล้วเราอยากรู้จริงคุณผู้ชมถ้าได้ของรางวัลพิเศษจากรายการของเรา

ใช่แล้วล่ะครับส่งข้อความกันมานะครับ
แล้วก็ติดแฮชแท็กท้ายข้อความมาด้วย
แฮชแท็กอะไรหมายเลขโทรศัพท์

มานะอันนี้ผมย้ำนะเพราะว่ามันเป็นกฎกติกาของรายการของเรานะครับ
ส่งข้อความมาพร้อมกับแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมส่งท้ายมาด้วย
แล้วถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนทางไลน์กับทางไทยรัฐของเรา
อย่าลืมนะฮะแอดไทยรัฐนะง่ายนิดเดียว
แต่ว่าท่านใดที่ส่งข้อความมาแล้วกลัวว่าอุ๊ย
บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะคุณจูด้งคุณชนะ
คือทีมงานเราเนี่ยจะเห็นเบอร์โทรแต่ว่า
ข้อความที่ปรากฏหน้าจอเนี่ยจะมีเฉพาะ
เช่นตะโกนคำว่าดีใจมาก
เบอร์โทรอะไรก็ว่าไปแค่นี้เองนะคะ
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ตอบโดนใจทีมงานเรานะครับ
มูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน สอง รางวัลครับ
ต้องครับเดี๋ยวเราจะมาประกาศรายชื่อ

อย่างนี้ละกันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ดูบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของ

เปิดคลิปอีกฝั่งศึกสองกู้ภัยปะทะเดือด
ทั้งยิงทั้งระเบิดงานนี้จะเป็นอย่างไร
หนุ่มฉี่รถสารถูกผีตาบ
อาฆาตทั้งถ่วงเงินเข้าสิงร่างวอนหมอปลาช่วยที
นี่จู่จู่ก็องค์ลงกลางร้านทำผม
แม่ค้าเขาก็โวยอะสิไม่มีเงินจ่ายหรือเปล่า

เอ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
บัตรกำนันตั้งห้าร้อยสองรางวัลคุณผู้ชมไม่อยากได้เหรอ

ถ้าอยากได้ส่งข้อความไลน์มาผมย้ำตรงนี้นะ
ง่ายส่งข้อความมาหน่อยถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้โชคดี
ได้รางวัลจากรายการของเราคุณจะตะโกนว่าอะไร
และอย่าลืมแฮชแท็กไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยติดมาด้วย
พร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์อันนี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจัดการให้ปลอดภัย
ส่งหมายเลขโทรศัพท์มาด้วยจะได้ร่วมสนุกกัน
เดี๋ยวเรานั่งอ่านกันหมดเลยท้ายรายการประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ
ผู้โชคดีเนี่ยได้รับรางวัลจากบิ๊กซีมูลค่า ห้าร้อย บาท สอง รางวัลนะ

มาดูเรื่องของความคืบหน้าศึกสองกู้ภัย

วันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่ามีอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ออกมาให้ข้อมูลเหมือนกันครับ ครับ
อุดมการเดียวกันนะครับผมแต่ว่า
พวกผมนะครับถอยเข้ามาตั้งหลักแล้วนะครับแต่พวกมันยังไม่จบนะครับผม
ตึงมาจากหลายจุดครับฝั่งทนครับผม

ก่อความเสียหายมูลนิธินะครับผม
คืนฮะ มันน่าจะยิงคืนอะ ยิงคืนฮะมันจะยิงคืน ครับโดนบุกนะครับ
พวกผมเข้าเวรกันอยู่ดีนะครับผมอยู่นะครับ
ทางมูลนิธิดังย่านคนจีนนะครับ
มาปิดพวกผมนะครับผมแล้วก็ทำการโยนข้าวของใส่พวกผมนะครับ
เมื่อเขาตอบโต้เมื่อเขา กระทำการตีเรามาครับเราต้องตอบโต้กลับนะครับ

เอ้าเมื่อวานนี้เราได้ดูคลิปเหตุการณ์จากทางฝั่งของมูลนิธิป่อเต็กตึงใช่ไหม

วันนี้นะครับแล้วที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นคลิปเหตุการณ์ของอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือทางฝั่งอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจ
เขาบอกว่าพวกเขานะเข้าเวรกันอยู่ดีแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะเห็นไหม
เขาบอกว่าตอนที่พวกเขาเข้าเวรกันอยู่น่ะโดนบุกโดนคว่างปลาข้าวของใส่
รวมถึงบุกทุบรถของพวกเขาด้วยพวกเขาก็เลยต้องโต้กลับไป

เนี่ยฮะแล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นนะฮะทางฝ่ายของสยามรวมใจเนี่ย
เหมือนกับมีการยิงใส่อีกฝั่งก็คือปเต็กตึงไปแล้วหนึ่งรอบ
คืออะไรเพราะเราได้ยินจากในคลิปคลิปที่เราเปิดให้ได้ฟังตอนแรกที่ได้ชมกันไปน่ะ
เห็นเขามีการตะโกนเข้ามานะในคลิปบันทึกเอาไว้ได้ว่า
นั่นหมายความว่าฝั่งสยามรวมใจยิงไปแล้วหนึ่งครั้ง
และนอกจากนี้นะก็มีภาพเหตุการณ์ขณะที่ฝ่ายปอเต็กตึงเนี่ย
วิ่งกรูกลับมาพร้อมกับอาวุธนะ

โดยมีการเคลื่อนย้ายคนที่ถูกยิงออกมาขึ้นรถนำไปส่งโรงพยาบาล
เนี่ยค่ะจากนั้นกลุ่มของอาสาสมัครป่อเต็กตึงก็มีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่

ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามจะห้ามนะให้ใจเย็น
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ

ที่ถ่ายเอาไว้ได้จากฝั่งของทางสยามรวมใจนะ

ที่รถของปเต็กตึงกำลังนำคนที่ถูกยิงไปส่งโรงพยาบาล
คลิปนั้นสำคัญเขาไปส่งคนเจ็บนั้น
แต่เหมือนกับว่าก็มีการคว่างปลาสิ่งของใส่รถ
แล้วก็มีเสียงภายในคลิปที่คุยกันว่า
มีทั้งปืนลูกซองมีทั้งระบงระเบิด

โอ้โหดูสิมีเสียงท้าทายมีเสียงยนต์อะไรกันมากมายเลยนะ
คือเขายืนยันว่ารถคันนี้กำลังจะไปส่งคนเจ็บนะ
เพราะเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคน
ก็ใช่ไงแล้วคนบาดเจ็บอีกเยอะเลยอะค่ะ
ออกมาแถลงถึงสาเหตุบอกว่าเริ่มมาจากมีอดีตอาสาสมัคร
ทำให้ทางมูลนิธิปลดอาสาไปทั้งหมดเจ็ดสิบคน
และอาสากลุ่มนี้ก็เรียกว่าได้ออกมารับคนเจ็บด้วยตัวเอง
แล้วก็ทำร้ายอาสาป่อเต็กตึงด้วยนะคะ
จากนั้นก็ไปสมัครเป็นอาสาสมัครสยามรวมใจ
แล้วต่อมาค่ะศูนย์เอราวันเนี่ยมีคำสั่งชัดเจนเลยนะคะว่า
ในพื้นที่ทองหล่อนี่นะเป็นพื้นที่การดูแลของมูลนิธิป่อเต็กตึง

ใช่ส่วนสยามร่วมใจเนี่ยก็ถอนออกไปโดยสยามร่วมใจจะรับผิดชอบพื้นที่ลาดพร้าวบึงกลุ่มเท่านั้น
คือเหมือนว่าเขาบอกว่าทั้งสองฝั่งแบ่งพื้นที่กันเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
แล้วเขายังบอกนะครับคือนายสมบูรณ์ยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็พยายามนะหลีกเลี่ยงการปะทะมาตลอด
แต่เหมือนกับว่าก็ถูกอีกฝ่ายแจ้งแจ้งเรื่องของแจ้งงาน
เหมือนแจ้งงานเท็จเหมือนกับโทรมาก่อกวนตลอดทั้งคืนที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วก็เหมือนกับว่ามีการวิ่งทับซ้อนกันอีกนั่นไง
ซึ่งตัวนายสมบูรณ์บอกว่าแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกก็ไหนตกลงกันแล้วไง
แล้วอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังยืนยันนะครับว่าโอ้โหเขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกทำร้ายก่อน
เป็นฝ่ายที่ถูกก่อกวน อะทีนี้ไปคุยกับนายจิรัฐิกรบรรจงกิจผู้ควบคุมหน่วยกู้ชีพ
ส่วนการไปทุบรถหรือสิ่งของเพราะเจ้าหน้าที่ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งราย
แล้วก็บาดเจ็บอีกสี่รายก็คือมีเหตุผลในการเกาะเหตุนั่นแหละ
แต่อย่างนี้ต่อให้ก่อเหตุมันก็รุนแรงอยู่ดี

แต่ที่เขาบอกว่าปิดถนนเพราะว่าเขาจะไปจับคนร้าย
ใช่คืออยากจะกดดันไม่ให้คนก่อเหตุหนีไป

ผู้กำกับการสอนอทองหล่อนะครับเปิดเผยว่าตอนนี้
ได้จับผู้ก่อเหตุแล้วอย่างน้อยสองราย
ส่วนผู้ก่อเหตุที่เหลือเนี่ยจะเร่งติดตามมาสอบสวนดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปครับคุณชิสาคุณจูด้งครับ

ก็มีเรื่องแบบนี้ให้เราได้ยินอยู่เป็นระยะนะคะ
แต่ก็เชื่อมั่นแหละว่าเรื่องของการทะเลาะวิวาดกัน
จะเคลียร์กันได้ถ้าหากว่าตกลงกันได้อย่างลงตัว

สุดท้ายมันจะทำให้เรื่องเนี่ยยิ่งแย่ไปกันใหญ่ครับ
ค่ะเอามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เป็นเรื่องที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้เหมือนกัน
กรณีผู้ชายคนหนึ่งเคยไปปัสสาวะรถสาร
หนึ่งว่าลบหลู่ไงคุณแต่ว่ามาจนถึงวันนี้ผ่านมาสิบปีนะ
เขามีอาการแปลกทางครอบครัวพาไปหาพระช่วยรักษา
ปรากฏว่าเขามีอาการพูดจางึมงำงึมงำแล้วก็ฟุบหน้าลงไปที่โต๊ะแบบนี้ค่ะ
อะไรบอกได้ไหม มันลบหลู่กู เดี๋ยวให้เขาไปทำพิธีขอขมาให้เนาะ มันเอาเงินกูมา กูตามมันมา กูให้ถึงวันที่ยี่สิบ แต่คุณจะไม่ จะให้เขา
ครับ เหลืออีกสองหมื่น จะให้เขาไปคืนยังไง ให้ถวายวัดนะวัด เป็นที่ถวายวัดไป
ได้ไหม คุณชื่ออะไรบอกได้ไหม
ให้เขาผูกคอตายด้วยอะครับ มันอยากลองดีกู

ผมจะทำทุกทางให้เขาทำในสิ่งที่คุณขอให้ได้

เฮ้ยมันก็แปลกเหมือนกันนะคุณ

ใช่ไหมคะคือคุยอะถามถามใคร
ถามผู้ชายคนนี้ชื่อว่าธีรยุทธ์แนวสุข
อายุสี่สิบปีเป็นชาวอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แต่เหมือนกับว่าเขามีผีเข้า

แล้วก็มาตามทวงเงินน่ะนะคะ
แล้วถ้าบอกว่าไม่ทำตามที่ขอไปนะ
อาจจะตามไปถึงลูกหลานญาติพี่น้องไปอีก

นายธิรยุทธ์กระดวงตกหรือเปล่าไม่รู้

แล้วสั่งให้นายธิรยุทธ์ต้องทำตามคำขอทั้งห้าข้อ

แล้วเอาเงินสองหมื่นบาทมาคืนด้วย

โอ้โหแต่ยังไงทวงเงินต้อง
ต้องโอนผ่านธนาคารเหรอ
มันมีวิธีการเขาบอกให้ไปถวายวัดไม่ใช่เหรอ

แล้วเดี๋ยวทางธนาคารของทางฝั่งเอ่อ

แล้วอย่างนี้ต้องบวชให้อีกเจ็ดวันด้วยนะ

ต้องทำตามคำสั่งภายในวันที่ยี่สิบเมษายนนี้
เดี๋ยวนะวันนี้สิบเก้าพรุ่งนี้ก็ยี่สิบแล้วนี่

เขาบอกว่าถ้าไม่ทำให้ตามคำขอเนี่ย
ผีก็จะขู่ว่าจะให้เป็นบ้าไปเลย

แล้วก็คนที่รู้จักไปให้หมดเลย
แต่อย่างนี้ครับเรื่องของเรื่องครอบครัวเป็นกังวล
เพราะก่อนหน้านี้นายธีรยุทธ์เนี่ย

แล้วเขาใช้สายไฟไปคล้องกับคานหลังคา

สาธิตให้ดูอย่างนี้เลย นี่จะผูกคอฆ่าตัวตาย

คือพ่อเขาไปช่วยแล้วได้ดึงดึงออกมาเลยนะ
ปลดเชือกออก ใช่เนี่ยนะ
ก็ทางด้านครอบครัวนะครับเขาก็เลยส่งให้เจ้าหน้าที่
ทางด้านสัตหีบเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนำตัว
ไปส่งยังวัดเทพประสาทเตาถ่านนะครับ
ให้อาจารย์อีทช่วยทำพิธี
รดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย

แต่บังเอิญไม่เจอนะสิครับพี่
ติดกิจนิมนต์อยู่ต่างจังหวัดนะสิครับ
ก็เลยไม่ได้ทำพิธีแล้วก็เกิดอาการอีกครั้ง

ทีมข่าวก็สอบถามนะเอ๊ะคุณธีรยุทธ์

ครั้งนั้นคุณธีรยุทธ์ยังเป็นทหารพราน
แล้วเดินลาดตะเวนอยู่ในป่าในพื้นที่
แล้วยังไงตอนเดินลาดตะเวนอยู่ไปเหยียบกับ

คลาสสิกมากไม่เกี่ยวเรื่องของเรื่องนะธีรยุทธ์นะนะไปลบหลู่สารเจ้า

ล้กับที่บริเวณศาลตรงนั้นแล้วที่สำคัญธิรยุทธ์บอกเห็นว่าเป็นสาร
ไม้เก่าแก่แล้วภายในมันมีห่อผ้าอยู่ตรงนั้น
รยุทธ์ไปเปิดดูพบว่าเป็นเงินจำนวนเจ็ดหมื่นบาท

ก็เลยเอาเอาไปเหรอมั้ง
แล้วเขาคิดว่าภายในศาลคงมีเงินซ่อนอยู่อีก
จึงไปรื้อสารจนพังหมดเลย
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำมานานแล้วนะสิบปีที่แล้ว
แต่เหมือนกับว่าจะนำพาให้ชีวิตเจอกับสิ่งที่ไม่ดีในวันนี้

หมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่าโอ้โหไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงมั้ง
คือหมอปลาก็พูดเท่าที่มีข้อมูลจากการวีดีโอคอลคุยกับนักข่าวเราเนี่ยนะคะ
แล้วก็คุยกับทางด้านคุณธีรยุทธ์ด้วย
ว่าน่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์มากกว่าเป็นผีคอนเทนต์หรือเปล่า
ทำเป็นกระแสขึ้นมาเพราะว่าหมอปลาตั้งข้อสันนิษฐานว่า
เรื่องมันเกิดมาเป็นสิบปีแล้วแล้วทำไมเพิ่งจะมีอาการตอนนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าหมอปลาเนี่ยจะไปพบเจอกับคุณธีรยุทธ์ตัวจริงเสียงจริงไหม
เพราะถ้าไปแล้วอาจจะสัมผัสได้หรือไม่ได้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวตามต่อให้นะว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะ
แต่ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเห็นคลิปนี้แล้วตกอกตกใจ

มีคนคนหนึ่งเข้าร้านจะไปเสริมสวยแต่พอทำสวยเสร็จกลายเป็นว่ายังไม่จ่ายเงิน
ขึ้นมาอีก ก้าวก็ไม่มีหรอกแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าคน
ศักดิ์สิทธิ์เจ้าอะมนุษย์เนี่ยกลายเป็น
บอสมันอยากแค่ไหน ตอนมาก็มาดีๆนี่ก็สั่งดีๆนี่แกล้งเป็นเจ้าแล้วก็เพื่อที่จะทำผมแล้วไม่จ่ายเงินปะ
ปกติ ปกติก็ไม่เป็นนะ ปกติก็มาทำบ่อยนะ

ซึ่งเป็นบอส บอสอะไร
มึงถือนะศาสนาอะไร บ้านกูทั้งบ้านเนี่ย

ทำอะไรให้หมดแล้วทำไมไม่จ่ายตังค์อยู่มีอาการองค์ลง

แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยบอสบอสนี่บอสนะเนี่ย

บอสบอสถ้าบอสภาษาอังกฤษแปลว่าเจ้านาย
เจ้านายคืออะไรประธานเหรอนี่เป็นท่านประธานปลอมตัวมาเหรอ
ฉันคือประธานบริษัท เฮ้ยไปกันใหญ่ เรื่องของเรื่องผม

กษณะเหมือนประมาณว่าไม่ยอมจ่ายเงินแล้วเหมือน
ประมาณว่าไปลบหลู่เขาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยว

เจ้า เจ้าอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าคือมันทำให้เจ้าของร้านเขาไม่พอใจ

ทำผมทำสวยแล้วอยู่ดีจะไม่จ่ายตังค์เหรอ?

ให้เขาอยู่ตรงนี้แล้วคุณโทรตาม
ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะเอามาให้ดูกันฝากเตือนกันเอาไว้นะครับ ใช่
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งใช่ถัดจากเรื่องเข้าทรงแล้ว
ไปดูเรื่องของหนุ่มคนนี้บ้างครับ

เมาเสร็จแล้วนะกลับมาโอ้ยเมาแอเลยกลับมาที่บ้าน
เสร็จแล้วถอดเสื้อถอดผ้าจนหมด

เมามาจากไหนวะเนี่ย

คุณผู้ชมดูนี่สิฮะ
คุณตำรวจถึงก็เดินเข้าไปปลุกชายคนนี้นะครับ

แถมยังเปลือยล่อนจ้อนอีกด้วย
คุณผู้ชมดีนะเราเซ็นเซอร์

แล้วดูท่านอนเขาสิคุณจูด้ง

โอ้โหนอนแบบนี้พื้นเพลินเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เนี้ย เฮ้ยโอ้โห นี่ฮะ เออ กลัวดิ
ใช่พื้นมันจะเป็นรอยอะสิใช่ไหม

เพราะว่าเขาไม่ใส่เสื้อผ้าเหงื่ออะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะระเหยออกมา

อยากรู้ก็คือเป็นร้านขายโดนัทแห่งหนึ่ง
ริมถนนเนธดีตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ

โอ้โหพนักงงพนักงานกลัวตกใจหมดเลยอะ
แล้วเจออย่างนี้ทำไงไม่กล้าไปปลุกเองนี่ดูพนักงาน
ยังมีอาการกลัวตกใจยังไม่กล้าเข้าไปตรงนั้นเลยขนาด

ค่ะเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอะเนาะ

นี่เขาก็สอบถามมาได้ความว่านี่นะฮะ
ก็ไปนอนเมาตรงนี้เพราะว่าไปบางแสนมา งานไหลบางแสนก็เลยเมาไม่รู้เรื่องก็เลยมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ อากาศร้อนก็
ถอดเสื้อผ้าล่อนจ้อนแบบนี้นะ โอ้สุดท้ายนะคะ เจ้าของร้านเขา ไม่เอาเรื่องนะครับแต่ว่าฝากไว้แล้วกันฮะถ้าจะเมาแล้วอย่างนี้เนี่ยไปกับเพื่อนดีกว่า

จริงบางทีขับรถเมามาเกิดอุบัติเหตุ
นี่ยังถือว่าเคราะห์ดีที่ขับมาถึงที่

สะท้อนปัญหามหานครหน่อย

แล้วก็ส่งมาบอกเราหน่อย
นะครับแล้วก็ร่วมทำโพลได้ตั้งแต่วันนี้ครับ
ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ
อ่าส่งกันเข้ามาเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมอย่าลืมส่งข้อความไลน์มานะ
เดี๋ยวในเบรกหน้าจะมาหาผู้โชคดีกัน

อย่าลืมส่งข้อความมานะนี่คือเบรกสุดท้ายแล้วนะ
จริงค่ะใครจะได้รับบัตรกำนันห้าร้อยบาท
บิ๊กซีสองรางวัลส่งกันเข้ามาเลยนะคะ
ว่าถ้าคุณได้รางวัลพิเศษแล้วจะตะโกนว่าอะไร
ก็ต่อจากเรื่องของรางวัลของบิ๊กซีแล้ว

กับคุณพ่อสายเกมเมอร์ที่เล่นเกมอยู่ดีๆ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งหน้าที่ที่ต้องทำ

เดี๋ยวผม จัดการลูกก่อน
นะครับ ล้างก้นให้ลูก

นี่ โอ้ยโอ้

พ่อบอกหน้าที่ก็คือหน้าที่

แต่ก็ต้องล้างก้นไปด้วย

ห้องน้ำแบบนี้ล่ะครับโอ้โหคุณพ่อนี่สุดยอดไปเลยนะโอ้คุณแม่นี่ก็บอกว่า
ก่อนหน้าที่คุณพ่อจะเล่นเกมอยู่อีกห้องนึงเนี่ยตอนแรกเล่นเกมอยู่อีกห้องนึง
แล้วก็พอได้ยินเสียงลูกเนี่ยก็เลยมาเฝ้าลูกเพราะว่าลูกอึไม่ออก
อยากจะเห็นหน้าพ่อให้พ่อมานั่งใกล้ สบายใจ ใช่ไหมคะแต่พ่อติดเกมไงทำไง ใช่
นั่นดิคือในเกมเนี่ยพ่อต้องทำภารกิจ แต่ในชีวิตจริงภารกิจของพ่อคือ เออ
ล้าง ก้นให้ ลูก ทำไงอะมีสองหน้าที่ก็เลยต้องทำพร้อมๆกัน สุดท้ายพ่อได้ล้างก้นให้ลูกไหม ล้างก้น ใช่ ใช่
ล้างครับแต่ว่าล้างเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างมือนะเพราะว่าเดี๋ยวคอมพิวเตอร์จะเปื้อน
ค่ะพ่อ ไม่ใช่กลับมาคอมเหลืองเลย
หน้าที่พ่อนะมีอะไรก็ต้องทำกันไป ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับได้เวลาเฉลยแล้วผู้โชคดีของวันนี้เป็นใคร

ยินดีด้วยกับทั้งสองท่านนะครับ
คุณอิตแล้วก็คุณนุ้ยตันนะครับ

ได้แต่ร้องตะโกนบอกฟ้าว่าฉันรักคู่กัดสะบัดข่าวหมดใจ

ส่วนคุณนุ้ยปันบอกว่าอุ้ยถ้าได้รางวัลจะตะโกนว่าจ๊าบจริง
มันโดนใจวัยรุ่นยุคเก้าสิบก็เลยต้องได้รางวัลนะจ๊ะ

สำหรับผู้โชคดีเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปเองนะครับ

คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคุณชิสา
เราก็จะฝากให้คุณผู้ชมได้ดูความน่ารักระหว่างช้างน้อยและลูกหมา
เขาเล่นกันสนุกสนานมากเลย
การต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่เราหมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ ครับ สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติด
แชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง